สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ใหม่ ให้เยอะ เออ อะไรครับ ให้เยอะทำไมเสียงซอฟๆล่ะ อ๋อสองครั้ง วันนี้เหรอ

คุณมีคดีต้องเคลียร์ ฮะ ไหนพูดมาก่อน เออพจน์อานนท์ทำไมอะ
ก็ไปหยอดกัญชาแล้วนางป๊อกป๊อกป๊อกนาง เออเดี๋ยวมาว่าเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวว่ากันเรื่องนี้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เขาบิกเขาบอกว่ามีเพื่อนส่งให้ เอาเรื่องอะไรก่อน
เดี๋ยวว่ากันนะ เอาเรื่องนี้ก่อน ของคุณเรื่องอะไร

จะเชื่อหรือไม่เชื่อว่าเมื่อวานที่คนเขาออกมาแฉกันหกเจ็ดคนอะยอดไลฟ์มากกว่าคนดูละครอีก สองสาม สองแสน

เยอะมากคนดูเยอะมาก
คืออย่างนี้ประเด็นร้อนแรงที่มันเกิดบนโลกโซเชียลเนี่ยนะฮะก็คือก่อนหน้านี้มันมีแฟนเพจนะครับ
นางโลมโรคจาลึกเขาได้มีการออกมาโพสต์ข้อความนะฮะแฉเน็ตไอดอลชื่อดัง
ตอนแรกเขาใช้อักษรย่อว่าออ่างฟอฟัน อฟอ
คนเนี่ยนะครับก็โยงไปที่ออฟฟี่เลยมันไม่น่าจะมีใครอยู่แล้ว
มันมีเรื่องที่พาดไปถึงน้องคนหนึ่งชื่อว่าน้องวันใหม่
คือน้องวันใหม่เนี่ยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง
ปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะที่เขาออกมาแฉกันบอกว่าออฟฟี่เนี่ยนะครับ
เคยไปไลฟ์นะฮะที่เตียงของน้องเลย
บอกว่ารับบริจาคเงินเพื่อจะหาเงินนั้นไปให้กับน้อง
ปรากฏว่าอยู่ดีคนเนี่ยก็บริจาคเข้ามา
แต่ว่าทางตัวออฟฟี่เองเอาเงินไปให้กับทางคุณแม่ของน้องวันใหม่เนี่ย
แล้วก็คนที่ซื้อเครื่องช่วยหายใจกลายเป็นตั๊กบงกฎกับโอภักจิรา
พอหลังจากนั้นประเด็นที่มันเกิดขึ้นขึ้นมาก็คือว่า
บอกว่าตนเองนั้นมีเจตนาที่ดีแต่ว่าผิดพลาด
ตรงที่ว่าเวลาที่โอนเงินเข้ามาเนี่ยดันให้โอนเข้ามาบัญชีของออฟฟี่เอง
จริงควรจะต้องให้โอนไปบัญชีของทางแม่น้องวันใหม่เขา
เขาเขาก็บอกว่าเขาขอโทษตรงนี้เขาผิดจริง
เขาต้องการที่จะรวบรวมเงินให้มันได้สักล้านกว่าบาท
เพื่อไปซื้อเครื่องช่วยหายใจให้กับน้อง

คุณออฟฟี่เนี่ยต้องฟังดีนะ
คือคุณแม่ไม่เคยบอกออฟฟี่ว่าให้ไปซื้อเครื่องให้น้องเลย

เขาบอกไม่ได้ว่าหมายความว่าให้คุณออฟฟี่ไปซื้อ
เพราะน้องมีอยู่แล้ว น้องมีอยู่แล้ว อ๋อ

ก็ไม่รู้คือออฟฟี่ก็พยายามบอกว่าตัวเองนั้นมีการแบ่งบัญชีสองฝั่ง
ไอ้การที่บริจาคเข้ามาให้กับน้องก็เป็นธนาคารหนึ่งของออฟฟิศธนา
พอล่าสุดพอนางถูกออกมาเปิดโปรงออกมาแฉ
ก็กลายเป็นว่านางก็ส่งเงินโอนเงินมาให้กับทางแม่ของน้องวันใหม่
ไหร่สองแสนหนึ่งอ๋อตอนแรกให้แค่หมื่นกว่าบาท
อ่าพอมันมีประเด็นขึ้นมาเป็นดราม่ามันก็ส่งมาให้น้องสองแสนหนึ่ง
ปรากฏแม่เขาไม่เอาเขาโอนกลับเลย
เขาบอกว่าจะเอาให้เขาได้ยังไงเพราะบัญชีของออฟฟี่เนี่ยมันคือบัญชีแบบว่าส่วนตัว
คนที่โอนเข้ามาเนี่ยก็ไม่รู้เป็นค่าอะไรบ้าง
ไปอาจจะไปถูกผิดอะไรไม่รู้เหมือนกันดูดีเอามาโอนให้เขาเดี๋ยวเขาเดือดร้อน
ใช่ เขาก็เอา คืนเขาโอนคืนว่าเขา ไม่เอา อ๋อ อืมอืมอืมอืม
แล้วก็แบบบอกว่าตัวเขาเองแบบไม่ได้ต้องการไอ้เครื่องช่วยหายใจเพราะว่าลูกเขามีอยู่แล้ว
เพราะว่าคนที่ทำจริงคือโอภักจิรากับตั๊กตั๊กตั๊กตั๊กบงกฎนางทำมาตั้งนานแล้วโดยที่นางไม่ได้บอกใคร
แล้วคือไอ้เครื่องช่วยหายใจมันเครื่องมันไม่ได้ถึงเป็น ล้าน เออมันไม่ได้ถึงล้าน มันสอง สามแสนไม่ใช่เหรอ
แล้วสองคนนั้นเขาช่วยไปโดยที่ไม่ได้เป็นช่วงเวลาเดียวกับออฟฟี่

ก่อน ก่อนหน้านี้ที่เยโอมาช่วย

ทีนี้ไอ้ประเด็นถัดมาคือมีคนเนี่ยก็ไปแฉว่าออฟฟี่เนี่ยนะฮะเทคยา
มีของเรื่องไอซ์เข้ามามีนู่นนี่เข้ามา
ก แกก็ออกไปอยู่คอนโดแล้วก็ปรากฏว่าแกก็ไม่มีแฟนใหม่พอออฟฟี่รู้ แกก็ตามไป ไปละลานไม่ ยอม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะออฟฟี่เขาก็ไลฟ์มาเขาบอกเลยบอกว่าประเด็นทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากการที่เขาใจร้อนกับเพื่อนๆ นะก็แบบว่าทำให้เพื่อนๆอาจจะเนี่ย ไปละลานจะเอาผัวคืน อืม ไม่ชอบเขาก็ยกมือไหว้แล้วก็บอกว่าขอโอกาสสักครั้งหนึ่ง
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะฮะพอออฟฟี่ออกมาพูดแล้วก็เรื่องของไอซ์เขาบอกว่าเขาไม่เคยแตะเลย
บอกอยากให้สงสารลูกเขาบ้างอะไรอย่างเงี้บางทีเนี่ยลูกเขาก็มาถามบอกว่า
แม่ดูดไอซ์เหรอแม่เล่นไอซ์เหรออะไรเงี้ย ทำไม มีข่าวมาอย่างนี้อะไรเงี้ยนางก็ร้องไห้อะไรเงี้ยนะฮะแล้วนางก็บอกนางให้อืม อืมอืม
น้ำเกลืออยู่ปรากฏพอนางพอนางออกมาพูดได้ไม่เท่าไหร่เพื่อนนางอีกคนนึงนะฮะก็คือเซย่า ก็ออกมาแฉ ต่อว่ามันมันเป็นไปได้ยังไงเออบอกเนี่ยเนี่ยคนแรกคนแรกคน แรก นี่นะเออ นางก็ออกบอกบอกเลยนางนางตั้งเป็นข้อๆเลยนะ มาแฉ หมดเลย เซ ย่าใช่ไหม ย่า
ข้อนี้มันเป็นยังไงข้อนี้ยังไงข้อนี้ยังไงแล้วบอกว่าจะไปตรวจเลือด
เรื่องยาเสพติดทำไมถึงต้องสิบห้าวันถึงได้ผล อะไรอย่างเงี้ยนางก็บอกว่า เออ
คนเราถ้ามันใจร้อนเนี่ยใจร้อนก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลแต่ไอ้การที่แบบคุณแบบใจร้อนคุณไป
ไปแบบอารวาสไปด่าคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่แล้วเอออะไรอย่างเงี้ยคือนางก็ออกมาพูด
ล่าสุดขนเพชร เชิญ ขนเพชรเนี่ยเด็ดสุดงานบวช คืองานบวชนี่ก็คือเบื้องหลังของขนเพชร
บอกว่าวันนั้นขนเพชรกับออฟฟี่เนี่ยก็คือเหมือนแบบออฟฟี่บอกว่าตัวเองเป็นเจ้าภาพนะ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

เวลาอยู่กับออฟฟี่เนี่ยเวลาได้เงินค่ารีวิวหรือค่างาน
แต่เขาจ้างจ่ายออฟฟิศละเป็นแสนต่อคลิป

นเจ็ดแสนเจ็ดบอกค่าของออฟฟี่เองอะแสนห้า
แล้วของทางขนเพชรเนี่ยสองหมื่น

พันบาท ทุกคนนะ รู้ก็โกรธแบบว่าคือแบบ ทุกวันนี้ก็ยังนับถือว่าเป็นแม่

เพราะว่าครอบครัวฉันไม่มีเธอมาทำกับฉันอย่างนี้ไม่ได้

แล้วเวลาแบบให้งานเนี่ยก็จะบอกทุกครั้งว่า
ลูกค้าไม่เลือกหนูนะแต่แม่แอบงานให้หนูเอง
แล้วก็เหมือนประมาณเมื่อก่อนเนี่ยเดี๋ยวนี้คือคู่ในออนไลน์เขาจะต้องมีคู่
ตอนนั้นขนเพชรกับก๊อตเนี่ยเป็นคู่ที่ดังมาก

เขาบอกโดนออฟฟี่ปั่นเขาว่าอย่างนั้น ซึ่ง

คือข่าวมันออกมาแบบนี้เราก็มาสื่อสารให้ฟัง
ทั้งหมดนั่นก็คือคนออกมาแฉมันก็เลยกลายเป็นมหากราบ
แล้วมันก็ทำให้ทุกคนบอกเฮ้ยโลกออนไลน์

ทุกคนยอดคนดูสดนะฮะหลายแสน
คุณแม่รายได้คลิปดึงไปสองสามแสนนะ

คือลูกเขาบอกว่าลูกค้าจะต้องมาจ้างเขาฝั่งเดียวแล้วเขาเป็นคนแจกงาน
เหมือนเข้าหัวคิวทุกคนในวงการบันเทิง
วงการโซเชียลการแบบรีวิวของเนี่ย
จะต้องไปซูฮกนางเพราะงั้นนางจะแบน
นางจะไปปั่นให้คนอื่นเกลียดว่าลูกค้าไม่เอา
รู้เปล่านางรับงานรีวิวเท่าไหร่แพงกว่าดารานะ แพงกว่าดารา
แต่เขาได้ผลใช่ไหมล่ะแสดงว่าคนก็ซื้อสินค้าเขาเยอะ

นางจะเป็นเหมือนเราพวกเราทำรายการเราทำละคร
อันนี้คือหน้าที่ของพวกเรา นางเป็นผู้จัดนางเป็นผู้จัด
แต่นางก็จะทำคลิปเหมือนแบบว่าสร้างเป็นเหมือนสตอรี่
สมมุติวันนี้ขายครีมวันนี้สมมุติขายสมาร์ทเนี่ย
นางก็จะไปคิดเลยว่าทำยังไงต้องเอาตัวนางโดยที่การ

คือเขาไม่ได้มาใช้ดาราอย่างพวกเราสมมุติณเดชน์กำลังดังอย่างนี้
เราก็ต้องอยากได้ณเดชน์มาเล่นละครถูกต้องไหม
เหมือนเขาว่าวันนี้ช่วงกระแสเน็ตเนี่ย
กระแสอินเตอร์เน็ตเนี่ยใครดังอยู่

ก็เอามา ดึงมาดังสกัดแต่ก็เหมือนกับเอาง่ายๆกดค่าตัวดารา ดึงเข้ามาอยู่ในสังกัด
ถ้าสมมุติภาษาทีวีอย่างเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม

บอกอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวกลายเป็นว่าไปปรักปรำออฟฟี่เขา
ออกมาแฉ เขาออกมาแฉมันเป็นข่าวแล้วก็ออกมาพูด

มาใส่ร้ายมาใส่ใครเขาเดี๋ยวไปฟ้องเราอีกไม่ใช่นะ

คือเอาง่ายอย่างที่บอกว่าขนเพชรเขาก็ออกมาพูด
บอกวันนั้นขนเพชรกับออฟฟี่ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนี่แหละ
ขณะที่ออฟฟี่เองกลับบอกว่าดีใจมากที่เป็นเจ้าภาพงานบวชนะ
ซึ่งนางก็ติดใจแล้วก็ทำให้นางเหมือนทุกวันนี้นางเหลือแต่ตัว
ที่จริงนางใช้คำพูดอย่างอื่นด้วยซ้ำไปว่าเหลือแต่อะไร
ขนาดเดียวกันแม่อักษรย่อผ่านไปมันก็มาอีก
ก็เหมือนกับนางเที่ยวไปพูดว่าดารา นางกินมาแล้ว

ก็เป็นอักษรย่อเกิดขึ้นมากมายเลยนะฮะซึ่งฉันรู้ว่าเธอไม่กล้าอ่าน
ตรงนี้นะคือขนาดในโลกออนไลน์เนี่ยก็พากันแชร์วีรกรรมของออฟฟี่กันอย่างต่อเนื่อง
ลามไปถึงแชทหลุดที่อ้างอุ๊ยเคยกินแล้วเคยกินแล้ว
สนยุคนะสนยุค
แต่เขาออกมาบอกแล้วสนบอกไม่เคยคุยไม่เคยจีบกันเลย
หนุ่มไม่รู้ฉันรู้ว่าหนุ่มเป็นคนที่ไม่ค่อยอ่านข่าว
กัญชัยให้ฉันหน่อย เข้าใจฉันไหมเออนะครับ
อย่าถามรับหลังก็กลายเป็นกระแสแต่ดารา
ทุกคนก็ออกมาปฏิเสธกันหมดเหมือนประมาณ
มันก็มีอีกหลายต่อหลายเรื่องคนออกมาแชร์กันพี่
ชื่อดาราหลุดมาจากใคร ก็เหมือนกับแชทหลุด
คือเท่าที่อ่านในนี้เนี่ยนะมันไม่มีชื่อเคนภูมิภูมินะ
มันมีแค่สนนะแล้วเคนภูมิมาจากไหนล่ะ

แต่เมื่อกี้เห็นอ่านก็เอ๊ะไม่เห็นพี่เคนภูมิ
ก็แต่เอาในเน็ตเขามีหรือเปล่าล่ะแองจี้มันพูดมันพูดใน
ไหนจะเล่าข่าวข่าวใส่ไข่ก็ต้องใส่ไข่กันให้เต็มที่ถูกไหม

นางฟ้องสิ แล้วคุณไม่ได้จะจบยังไงเรื่องนี้คือไง

ทุกคนก็แบบว่ามันก็กลับมาสู่วนเดิม
ก็เหมือนกับบริษัทผลิตคอนเทนต์น่ะนึกออกป่ะ

เพราะทุกวันนี้ถ้าจะจ้างก็คือคอนเทนต์นี้ก็คือไปบ้านนี้

เหมือนกับนางทุกคนจะต้องมาใช้นางหมด
สินค้าที่แบบไม่ใช่แบบว่าสินค้าแบรนด์ใหญ่ก็ยังต้องใช้นาง

เรื่องของเงินที่รับบริจาคไปให้มันชัดเจน

แล้วก็รวมถึงงานบวชที่มีการพูดไปว่าคือยังไงอะไรอย่างนี้

ไม่ใช่ออกมาพูดต้องมีหลักฐานออกมายืนยัน
คนก็ถึงจะเข้าใจถึงจะเชื่อ
แต่ถ้ามาพูดปากเปล่าเนี่ยมันมันไม่ใช่แล้วไง

มันคือความสนุกสนานที่เวลาอ่านเสพข่าวอยู่แล้ว

แต่แบบไอ้พวกเงินบริจาคงานบวชหรืออะไรก็แล้ว
แต่ที่โอ เคด้วย ด้วยนางเป็นคนที่มีอิทธิพลใน เฟซบุ๊กมันต้องชัดเจน
ต้องยอมรับว่านางมีอิทธิพลในเฟซบุ๊คมาก
หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องออกมาแจ้งว่าจะเป็นยังไงต่อ

แต่ก็ยังสู้แปดคนรวมกันไม่ได้ไง
โอ้มันเป็นล้านคุณแม่ เมื่อเมื่อคืนสูงสุดของของน้อง ตอนนี้ไม่ดูที่

เสียงน่าจะตกใจอ้ายเสียง

จับได้อยู่สองประเด็นคือเรื่องงานบวชว่า

เธอก็มาไม่รังเกียจฉันเลยตอนนั้นเราทะเลาะกันแล้วนะ
แต่เธอก็มาดูแลฉันอย่างดีอะไรอย่างนี้
แล้วก็เรื่องเงินห้าพันกับสองหมื่นนี่แหละ

ก็คือค่าตัวทำไมไม่ได้สองหมื่นทำไมได้แค่ห้าพันบาท
ก็นั่นก็เป็นเรื่องกันนะฮะ

ก็บอกว่าให้สัมภาษณ์ภายหลังการประชุมคอรมอลวันนี้ว่า
ขอเตือนเรื่องอาหารไทยหน่อยนะฮะ
ไม่ว่าที่รับรองแขกต่างชาติหรือในประเทศเนี่ย
ร้านค้าขอความกรุณาลดการปรุงด้วยน้ำตาลลงหน่อยเถอะ
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะรสชาติเนี่ยค่อนข้างหวาน
คนไทยทุกวันนี้อันนี้เห็นด้วยกับท่าน
คนไทยเป็นคนที่ติดหวานเกินไปแล้ว

โรคเบาหวานเป็นโรคอันดับต้นๆของการนำเด็ก

ขวบเจ็ดขวบแปดขวบทุกคนเป็นโรคเบาหวานกันหมดแล้วทุกวันนี้
ท่านก็บอกว่าทุกวันนี้โรคเบาหวานมันทำลายสุขภาพ
มันเป็นต้นของโลกทุกโลกเหมือนกันนะพี่
หรือเป็นโรคต่างทำให้เสียค่าใช้จ่ายเป็นจำนวนมาก
ดังนั้นอะไรที่ป้องกันตัวเองได้
ขอความร่วมมือกับพ่อค้าแม่ค้า
ในทุกระดับหนึ่งลดเค็มหน่อย
ลดน้ำตาลเพราะน้ำตาลมีผลกับเบาหวาน
เราเองก็มีการผลิตคิดค้นนะฮะ ผลิตภัณฑ์ย่าหวานขึ้นมา
ให้ไปลองดูว่าใช้ทดแทนกันได้หรือเปล่า
แล้วก็จะช่วยให้เกิดอุตสาหกรรมย่าหวานเกิดขึ้น
ทั้งนี้รวมถึงน้ำอัดลมด้วยนะ

เราเคยเจอสิบสามเปอร์เซ็นต์เงี้ยน้ำหวานอะไอ้น้ำขวด

แต่ตอนนี้ปัญหาคือย่าหวานมันมีในประเทศไทยหรือยังก่อน

ใช่ไหมฮะหมายถึงว่าสามารถ มันมัน

กินพี่แต่มันหวานคนละแบบกับน้ำตาล

วินาทีนี้คือน้ำตาลมันเราก็รู้อยู่แล้วว่าน้ำตาลมันเป็น
ใช้แทนน้ำตาลทรายในอาหารบางอย่างไม่ได้

กลับมาตอนนี้คืออย่างของคุณการาแมเห็นไหม

ของกะละแมคือแบบนางเอาจริงจังมากเลยอะ
คนไทยเดี๋ยวนี้เริ่มติดกับชาไข่มุก
คนไทยเริ่มติด กินชาไข่มุกกันเป็น

เขาจะเตือนวันนี้ถึงวันที่ยี่สิบเก้าเลยเนี่ย
เราจะมีฝนตกหนักแล้วก็คลื่นลมแรงนะคะ
ตั้งแต่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด เนี่ยประเทศไทยจะมีฝนตกต่อเนื่อง
ตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่ามันจะมาเป็นวูบนะ

โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง
ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก

อันตรายจากฝนตกหนักแล้วก็ฝนที่ตกสะสม
มันจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วยค่ะ
ในวันที่ยี่สิบหกเนี่ยนะคะก็คือวันนี้เนี่ย
ทั้งหมดเลยทั้งประเทศเนี่ยนะคะก็เตือนมาหลายจังหวัด

วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยภาคเหนือคือแม่ห้องศรเชียงใหม่
ตากกำแพงเพชรแล้วก็เพชรบูรณ์อันนี้ให้ระวัง
ภาคกลางราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีแล้วก็สุพรรณบุรี
ภาคตะวันออกจังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราด
ภาคใต้ก็ระนองและพังงาซึ่งจะมีฝนตก
เพราะว่ามีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แล้วก็มันแรงนะฮะ
แล้วก็พัดปกคลุมทะเลอันดามันของประเทศไทย
แล้วก็ข้ามมาฝั่งอ่าวไทยด้วยมีความมีหย่อมความกดอากาศต่ำ
ปกคลุมประเทศเวียดนามตอนบนลักษณะนี้ทำให้ประเทศไทยนั้น
จะมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็มีฝนตกบางแห่งด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็ขอให้ติดตามประกาศจากกรมอุตุนะคะอาจจะเตือนเรื่องไม่ให้ออกจากฝั่ง

และถ้าหากว่าฟังไม่ทันอะไรโทรไปที่สายด่วน
พยากรอากาศเลยค่ะ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
อันนี้พวกที่อยู่กับน้ำอยู่กับอะไรภูเขาอะ

หลังจากนี้เพลงตอนนี้มันดังเหลือเกินเนอะ
ในยูทูปฉลองความสำเร็จร้อยล้านวิวสองร้อยล้านวิว

คุณโดนภาษีแน่นอนแล้วเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
ประสานมิตรเขาเร่งเก็บภาษีแล้วนะฮะ
สินค้าฟุ่มเฟือยทั้งหลายอย่างที่เราจะเจอเนี่ย เช่น
น้ำหอมเนี่ยก็อย่างที่เรารู้มา
คืออธิบดีกรมสรรพสารมิตรเขาเปิดเผยแล้วว่า
ซึ่งตอนนี้คนก็ค่อนข้างจะเล่น อีสปอร์ต กันเยอะพอสมควรนะ
ยอมรับอย่างหนึ่งว่ามันทำไปได้ยาก
เพราะตอนนี้อีสปอร์ตถูกจัดให้เป็นรูปแบบของกีฬาตาม
พรบการกีฬาแห่งประเทศไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว
มันอยู่ต่างประเทศหมดพี่มันอยู่ต่างประเทศหมด
ซึ่งทางกรมสรรพสารมิตรแล้วก็กรมสรรพากร
ไม่มีอำนาจไปจัดเก็บภาษีส่วนนี้
ขณะนี้ทางกรมสรรพสามิตรกำลังศึกษาแนวทาง
สำหรับการจัดเก็บภาษีตลาดเกมออนไลน์อยู่
คือตลาดเกมออนไลน์เนี่ยถือว่าถือว่าบางคนก็สร้างรายได้
กันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะเด็กที่เล่นเกมอะทุกวันนี้
มันสมัยเราเล่นเกมคือเล่นฆ่าเวลา
สวัสดีข่าวไข่ไก่ครับคือไม่ใช่นะฮะ
รายการรู้ชื่อข่าวใส่ไข่นะฮะ
ข่าวใส่ไข่ไม่ใช่ข่าวไข่ไก่นะ
เดี๋ยวไข่เป็ดเขาจะน้อยใจเพราะเราใส่ทุกไข่
เนื่องจากว่าจริงแล้วเนี่ยเขาบอกว่าตลาดเกมออนไลน์เนี่ย
มีเงินหมุนเวียนในตลาดจำนวนมาก
รวมทั้งกำลังหาวิธีจัดเก็บภาษีจากการบริหารเอ่อ
จากต่างประเทศไปด้วยคู่กันซึ่งเป็นไปได้ยาก

ได้ศึกษาวิธีการจัดเก็บจากหลากหลายประเทศมาแล้ว
แล้วก็พบว่าหลายประเทศเอาจริงนะประเทศที่พัฒนา

ในการจัดเก็บภาษีให้ผู้ให้บริการเหล่านั้น
ประเทศเดียวที่ทำได้ค่อนข้างจะเป็นรูปธรรมแล้ว

ตอนนี้กรมสรรพสารมิตรกำลังศึกษาอีกแบบนึง
คือการจัดเก็บภาษีผู้ให้บริการเพลงและหนัง

เราต้องยอมรับแอปพลิเคชันต่างมีมากมายถูกต้องไหมฮะ
วันนี้พวกเราเองเนี่ยแทบจะไม่ดูทีวีแล้ว

ในส่วนของการเปิดสมาชิกเมมเบอร์
และต้องเสียค่าบริการเจ้าของแพลตฟอร์ม
ซึ่งถ้าจัดเก็บได้จะอยู่ในประเภทภาษีฟุ่มเฟือย

ยังไม่เห็นช่องทางที่จะสามารถเก็บได้ เลยอ้าว
เนื่องจากผู้ให้บริการอาเทยูทูปเฟซบุ๊ก

โดยที่ผ่านมาเนี่ยกรมสรรพสารมิตรเนี่ย

ซึ่งเป็นภาษีมหรสบโรงหนังโดน

อะไรที่จดทะเบียนในประเทศไทยเนี่ยมันง่าย
เอาง่ายคือถ้าสมมุติไปเปิดที่สิงคโปร์
ไปเปิดที่อเมริกาไกลไม่มีสิทธิ์จะไปเก็บเขา
นอกจากนี้นะฮะกรมสรรพากรเนี่ยเตรียมออกกฎหมายจัดเก็บภาษี
ผู้ประกอบธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์

ตั้งขึ้นตามกฎหมายของต่างประเทศประกอบกิจการ
โดยการใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์มีรายได้และมีกำไร
โดยใช้โดเมนเนม
ท้องถิ่นของไทยต้องเสียภาษีได้ในประเทศไทย
หักหน้าที่จ่ายสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะพี่
คือตัวตัวเจ้าของ เขาก็จะมาชาร์จกับเรา ถูก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ
ตอนนี้ยังไม่เกิดขึ้นแต่เงินในส่วนนี้กรม
สรรพากรจะสามารถจัดเก็บทางธนาคารได้
เพราะตามหลักการแล้วกรมสรรพสารมิตรจัดเก็บภาษี
ได้จากผู้ผลิตและผู้ประกอบการเท่านั้น

วีเอ่ย อาร์ โอ วี หรือแม้แต่เกมอ่ายิงปืน คือคือเรา พับ จี เนี่ยอะไรพวก อันนี้เราเสียตังค์ซื้อ

อย่างนี้ไม่เข้ารัฐไม่เข้ารัฐก็จะเข้าบ้านเขาเลย
ก่อนสมัยเราเด็กเนี่ยค่าโทรศัพท์โทร เป็น สาม สาม พัน

ค่าซื้อแอปพลิเคชันต่างๆ การไปดูหนังฟังเพลงต่างๆ เฮ้ยเราไปหมดกับสินค้าฟุ่มเฟือยอย่างนั้นจริงๆนะพี่ พี่ปิ๊กแต่พี่ไปหมด

ของพี่ของผมไม่ของผมพี่เวลาที่แบบ

รู้จักไหม ไม่รู้ ที่เขามือเขาเป็นแข็งแข็งเป็นเหมือน
เขาคุณผู้ชมฮะสำนักข่าว
ต่างประเทศได้มีการรายงานนะครับว่าหนุ่มชาวบังคลาเทศนะครับที่ได้รับฉายาว่ามนุษย์ต้นไม้นะฮะหรือว่า Tree Man เขาได้

ให้ทีมแพทย์นั้นนะฮะตัดมือของเขาทิ้งทั้งสองข้างออกไปซะเถอะ
หลังพยายามผ่าตัดรักษามาถึงยี่สิบห้าครั้งคุณผู้ชมฮะ
แต่ยังช่วยเหลือไม่สำเร็จซ้ำยังทำให้เขานั้นรู้สึกเจ็บปวด
ที่จะใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมาก
คนคนนี้ชื่อว่าอับดุลบาจารดาอายุยี่สิบแปดปี
เข้ารับการผ่าตัดมาถึง ยี่สิบห้า ครั้งแล้ว
หลังจากเขานั้นเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกออนไลน์เลยนะครับ
นามของมนุษย์ต้นไม้ โดยแพทย์นั้นวินิจฉัยนะครับ
ที่ทำให้ผิวของมนุษย์นั้นคล้ายกับเปลือกไม้
เจริญงอกออกมาจากมือแล้วก็เท้า
เป็นโรคผิวหนังที่เกิดขึ้นได้ยาก
แล้วก็มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งได้สูงมากทีเดียวนะฮะ
โดยปี สองพันสิบหก ครับแพทย์ได้ทำการนำเอาผิวหนังส่วนที่คล้ายกับเปลือกไม้ของเขานั้น

รวมน้ำหนักแล้วเนี่ยประมาณที่เอาออกไปนะครับประมาณห้ากิโลกรัม
ก่อนจะพบว่ายังไม่สามารถหยุดยั้งอาการภาวะดังกล่าวได้
แพทย์ยังพบว่าเปลือกไม้นั้นยังงอกออกมาจากใต้ผิวหนังของเขานะครับ
ซึ่งอยู่ในอัตราช้าที่งอกออกมา
ทั้งนี้ครับมนุษย์ต้นไม้กล่าวว่าเขาแบกรับกับความเจ็บปวดไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว
กลางคืนเขาแทบจะนอนไม่หลับเลย
เขาเคยขอร้องให้หมอนั้นตัดมือของเขาออกไปให้จบ
หากมันจะทำให้เขาหายเจ็บปวดได้นะฮะเขาก็ยินดีที่เขาจะเสีย มือของเขา ออกไป ไม่มี มือ
เป็นหัวหน้าทีมแพทย์ศัลยกรรมของโรงพยาบาลวิทยาลัยการแพทย์กรุงทากา
เธอเปิดเผยนะครับบอกว่าการรักษาโรคมนุษย์ต้นไม้ครั้งนี้เนี่ย
ต้องใช้แพทย์หลายแขนง
เนื่องจากคำขอร้องของเขานั้นยังต้องร่วมพิจารณาของทีมแพทย์เช่นเดียวกันด้วยนะครับ
เนื่องจากค่อนข้างขัดต่อหลักมนุษยธรรม
แต่ก็เพื่อสุขภาพในอนาคตของเขาด้วย
ก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้น
มันไม่ได้ลามขึ้นมาถึงช่วงแขน ไม่เฉพาะตรงมือ
แล้วก็งอกขึ้นมา ไม่มีฮะมันมีตามพวกนี้ด้วย
เซลล์ของมันคือเซลล์เนื้อมนุษย์หรือว่าเป็น
เขาบอกเหมือนใบไม้ต้นไม้เหมือนเปลือกไม้

เหมือนแบบค่อยงอกออกมาอย่างเงี้แต่ว่าเป็นเหมือนกับเปลือกไม้
แล้วเขาบอกมันเจ็บแสดงว่ามันเข้าไปเหมือนหูดใช่ไหม

เพราะว่าตอนตัดออกมามันก็ตอนตัดที่ตัดแล้วก็ยังขึ้นมาขนาดนี้นะ
คือไม่เคยเห็นใครนะมีคนนี้ที่ที่เห็นอะ
เยอะขนาดนี้นะแล้วงอกมาทุกตัดปุ๊บก็งอกงอกใหม่
ใช่ก็ออกมาอีกเขาก็บอกเขาเจ็บปวดเขานอนไม่ได้เลย
สงสารเขาเนอะ สงสารสงสาร
ไปต่อกันที่เรื่องของการศึกษากันบ้างนะคะ
รู้ไหมว่าระบบการศึกษาบ้านเรานั้นพัฒนาไปไกลมาก
ล่าสุดทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพมหาวิทยาลัยเอกชนอันดับหนึ่งของไทย
ที่เปิดกว้างด้านการศึกษาอย่างสร้างสรรค์
ได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการเรียนการสอนใหม่
ด้วยการเพิ่มรายวิชาด้านเทคโนโลยีให้กับนักศึกษาทุกคณะ
โดยก่อนหน้านี้นะครับทางมหาวิทยาลัยนะฮะได้ปล่อยคลิป
โปรโมทมหาวิทยาลัยกรุงเทพออกไปในคอนเซ็ปต์
เมื่อความคิดสร้างสรรค์ภาษาเทคโนโลยีอนาคตแบบไหนก็ไร้ขีดจำกัดนะครับ
จนกลายเป็นกระแสในโลกออนไลน์ตอนนี้นะฮะ
แล้วก็ถูกพูดถึงกันมากนะครับว่า
เป็นคลิปที่ดูล้ำเหมือนอยู่ในโลกอนาคตมากนะฮะ
และเพื่อเป็นการตอกย้ำว่าทางมหาวิทยาลัยนะฮะ
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ย
และให้ทุกคนเห็นภาพอย่างเป็นรูปธรรม
ทางมหาวิทยาลัยนะฮะจึงจัดงานโชว์เคสครับ
ผลงานจากคณะวิศวกรรมศาสตร์และคณะไอที
ในเรื่องของการใช้ความคิดสร้างสรรค์

แล้วก็อย่างที่เห็นนะคะในอนาคตเราสามารถมี robot arm
เดี๋ยวจะมีเดี๋ยวจะมีให้เห็นนะคะนี่โรบอทอาร์ม
หรือว่าแขนกลสั่งงานไว้เรียนรู้และจดจำตำแหน่งต่าง
เพื่อการเคลื่อนไหวไปในทิศทางที่ผู้ใช้ต้องการได้นะอยู่ที่

ซึ่งในอนาคตเราจะนำหุ่นตัวนี้ไปใช้ในงานบริการเช่น
เสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มในร้านอาหารและในโรงแรมเป็นต้น

นี่นะฮะเหมือนไอออนแมนเลยนะครับถ้าเห็นนี้นะครับ
สำหรับการเรียนการสอนรูปแบบใหม่นะฮะ
ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพได้เพิ่มรายวิชาด้านเทคโนโลยีล้ำนะฮะ
ให้กับทางนักศึกษาทุกคณะด้วย

ยังสามารถเรียนข้ามหลักสูตรได้ด้วยนะพี่

คือนักศึกษาจะได้ลงมือปฏิบัติงานจริง
โดยมีผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกมาเผยแพร่ความรู้
ทำให้เด็กเนี่ยมีอนาคตที่ดี

สำหรับใครที่สนใจจะเข้าศึกษาต่อ

หรือเข้าชมคลิปโปรโมทของทางมหาวิทยาลัยเพิ่มเติม

หรือว่าเว็บไซต์ที่เราขึ้นให้อันนี้เลยนะคะ

คือไม่ใช่ไม่ใช่ไปเรียนฟิกวิชาบางคนเขาถาม

เมื่อก่อนที่สมมุติเขาบอกว่าเมื่อก่อนเรียนมหาลัยเรียนมาได้ใช้ไหม

แต่วันนี้สิ่งที่คุณเรียนมาปุ๊บ

ไม่ใช่หนูใช้คือไหมคะการแสดงหนึ่งดรามาติก

แล้วฉันเนี่ยขับรถเข้าไปแล้วก็เจอกองถ่ายเข้าไป

เวลาเขาทำหนังทำอะไรเขาทำเป็นเรื่องเป็นราว
ใช่เขามีอุปกรณ์แบบแต่งมาก

เมื่อก่อนเราเป็นผู้ใช้แอปพลิเคชันถูกต้องไหม
วันนี้ตามมหาลัยหรือมกรุงเทพเนี่ย

สมัยเราเมื่อก่อนอาจจะแบบแค่เรียนเปิดปิดคอมพิวเตอร์ก็ยากแล้ว

วันนี้คุณเขียนทุกสิ่งทุกอย่างมันตอบโจทย์ว่า
จบมาปุ๊บเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทำยังไง

เอาพักสักครู่ช่วงหน้าเจนนี่อยากกินปลาทูแม่กลอง

คือไม่นึกว่าสามารถเพราะว่ามันยาก
ใช่ไหมคือต้องเล่นเป็นผู้ชายที่ผ่าตัดไปเป็นผู้หญิง

เชื่อคนชมนะว่านางเล่นดีมาก

บทดี ไม่น่าเชื่อ คือแต่โดยส่วนตัว
เรื่องที่แล้วเขาก็ดีเรื่องที่เขาเล่นอยู่ตอนนี้ที่

เขากดเสียงให้ต่ำแล้วก็นี่ไงการแสดงดี ใช่เออเออเป็นอย่างนี้เลย
เอกสิทธิ์ กู คุณกูเอกแต่ ที่มันพูดว่ากู อยู่ดีๆมาพูด

ซึ่งใบเฟิร์นเนี่ยจากท็อปจนท็อปมีแฟนใหม่ไปแล้วเนาะ จริงป่ะ

ล่าสุดเนี่ยสาวใบเฟิร์นก็เผยว่าตอนนี้มีทั้งคนในวงการก็มาจีบนางเยอะ
อันนี้เรื่องจริงนะ แต่ตัวเองก็มีเยอะเขาบอกมีดารามาจีบนางเยอะเหมือนกันใคร
แต่ตนเองก็ยังรู้สึกกับการทำสนุกการทำงานแฟนไม่มีหรอก
แต่ก็มีเข้ามาจีบแต่ก็ไม่ได้คุยกันเลยนะฮะ
แต่เหมือนช่วงนี้งานกำลังแฮปปี้ละครกำลังสนุก
เราก็ถ่ายไป on air ไปอันนี้เรื่องจริงนางก็ถ่ายไป on air ไป
วันก่อนนางอยากกินอาฟเตอร์ยำไง
อ๋อที่เขาลงขอบคุณคุณแม่ไง ที่นู่นนะนะ
น้องกองนี้ก็โอ๊ยพี่มดดำเขาไม่สนใจแล้วหรอ ไม่ใช่
ก็นางยกกองถ่ายไปนู่นยกกองถ่ายไปนู่น
กองนู้นมีแต่ผู้ชายไงกองนี้มีแต่กระเทยกับชะนี

ก็เลยโทรไปบอกขอเถอะขอขอให้ใบเฟิร์นได้กินกองถ่าย
ก็ให้นางไปรับกันเอาเองไปซื้อกันเอาเอง อ๋อ

เพราะว่ามีการส่งของลับมา

นะไอ้พวกส่งของรับส่ง
ไอ้เฟิร์นแกจะเก็บไว้ทำไมคนเดียวนะแล้ว
ทำไม่ดีแล้วก็ไดเรกส่งมาก็มีเธอ ไปทำไม่ดีไม่ร้ายกับรูปใบเฟิร์น
แจ้งความน้องต้องแจ้งความ

ถ้าอยากเห็นหนูจะแคปส่งให้ดูเอาไหมคะ
นางก็ว่าไอ้เฟิร์นแกก็ส่งมาหาฉันสิ

ไม่อยากไปต่อความยาวสาวความยืดก็ไม่กลัวนะ
อันนี้มันจิตผิดกฎหมายนะ

ก่อนก่อนที่เราจะพูดพวกเรามีเหรอคะลูก

คะ เป็นทหารทหารอากาศหนูกลัวเลย
หนูกลัวหนูกลัวจะไม่ได้กินเขาหรือหนูกลัวอะไรคะลูก
วันนี้หล่อนใส่หูกระต่ายมาเนี่ย
พอเขาทักไลน์หนูมานะหนูก็ตื่นเต้น
แต่แล้วนั่นเนี่ยเริ่มเริ่มมีเรื่องของแบบ

ผมรู้จักคุณมดดำครับหนูก็บล็อกเลยค่ะ
ทุกคนจะมีแบ็คกาวน์คือรู้จักคุณมดดำทุกคน

กสทชเขาฝากคุณแองจี้มาหาคุณแล้วนะ เหรอ
เดี๋ยวไม่ถาม อ่าอ๋อจะว่ากัน
เขาบอกว่าเรื่องใบไม้ที่ปิดปิวเนี่ยก็ดีใจที่แฟนชอบ
คอมเมนต์ก็อ่านตามข่าวนะฮะทั้งกองก็ดีใจจนแบบหายเหนื่อยเลยค่ะ
อย่างเรื่องเสียงเราก็ติดปกติคือจะเสียงต่ำลงไปเรื่อย

แล้วก็ยิ่งเราถ่ายละครยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยใช้เสียงมันก็ต่ำลง
โดยอัตโนเมติกอยู่แล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าแต่ก็จริงแล้วก็นางก็ดีใจนั่นแหละ

กับนางเพราะว่าฝีมือพัฒนาขึ้นเรื่อยเห็นเลย

เรื่องนี้เป็นพระเอกเป็นอาเป็นอะไรน้าเขย
นะเขยอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
ก็ พ่อม่ายไฮโซคุณสงกรานต์เตชะนรงค์ก็โพสต์รูปคู่กับคุณแมท
หวานใจคนปัจจุบันเมื่อเดือนมิถุนาที่ผ่านมา
ต้นเดือนตอนต้นเดือนเป็นรูปคู่
รูปแรกตลอดหกเดือนนับจากฝ่ายหญิงนั้นเปิดตัว

โดยฝ่ายชายนั้นนั่งยิ้มเพลอยู่ข้างที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง

ทางด้านสาวแมทถึงจะไม่ได้โพสต์รูปคู่ด้วยกันอีก

เกรทวรินทรอดีตคู่จิ้น
มาคอมเมนต์แซวว่านั่นแก้มเหรอฮือ
ไปหาว่าเขาแก้มยุ้ยไงอิตาเกรทเนี่ยนะฮะ
บรรดาแฟนคลับคนสนิทต่างเข้ามาคอมเมนต์เซลกันว่า

หน้ากลมเออเอออยู่จริง

เจนนี่นะครับลูกอยากกินปลาทูแม่กรองเหลือเกินอยู่ในท้อง
แหมแม่ มันยังมีไหมปลาทูไทยมันยังมีอยู่ไหมเขาบอก
ปลาทูที่เรากินไม่มีไม่ได้ไทยแล้วนะ
มีมีแต่ก็ถ้ากินลูกปลาอย่างนี้บ่อยก็ไม่เหลือแล้วล่ะ
สุดเนี่ยนะฮะที่ทำให้แฟนก็ถึงกับอมยิ้มแล้วก็ยิ้มแก้ม ปีนะฮะไม่เห็นจะ ท้อง
ได้ถูกโพสต์เป็นคลิปวิดีโอสั้นผ่านสตอรี่อินสตาแกรมของดีเจบอย

ในขณะที่ทั้งคู่นั้นกำลังพูดคุยกันเรื่องปลาทูแม่กลองเมนูอาหาร
ที่อยู่ดีว่าที่คุณแม่นั้นอยากจะทานขึ้นมาแบบไม่มีปีไม่มีขลุย

ก็ ฟินนะฮะความน่าเอ็นดูของคุณเจนนี่
อวยพรให้ทั้งคุณแม่คุณลูกนั้นมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วย
ช่วงหน้าคุณพจน์อานนท์หยอดกัญชานะฮะเราก็เข้าโรงพยาบาลเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะไม่
ไม่นางหยอดจริงนางหยอดจริงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
วันนี้เป็นกระแสข่าวเหลือเกินนะฮะเกี่ยวกับว่าคุณพจน์อานนท์ได้กัญชาจากมดดำ
แล้วก็ไปพูดที่รายการนี้รายการเดียวเนาะ แล้วก็ น้ำมันกัญชา น้ำมันกัญชา
คือตัวเองกินเพราะว่าความดันตัวเองสูงก็ได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วก็บอกนะ
ความดันสูงเป็นคนความดันสูงจริงวัดดูมันร้อยห้าสิบ
ร้อยหกสิบก็กินเนี่ย ก็ยังไม่ตายถ้าเธอตายก่อน ตายหรือเปล่าคุณ
ก็เธอควรจะตายก่อนฉันเนาะ ฉันเป็นห่วงเธอมากกว่า เป็นห่วงเป็นห่วง
ด้วยสังขารเธอเนี่ยเข้าใจไหม ฉันจะไปงานพวกเธอทั้งสองคน
อ้าวก็ปรากฏนางเป็นคนนอนไม่หลับหนูก็เลยบอกโอเคพี่
พี่ก็ลองกินสองตัวนี้ ของเมืองนอกจากอเมริกาเลยล่ะ อันนี้ของเมืองนอก
ก็ลองกินดูปุ๊บพี่ก็ลองกินดูปรากฏว่านางหยอดไปเขาบอกพี่
พรุ่งนี้ต้องมันจะต้องไม่มีงานนะแต่ปกติเนี่ยน้ำมันกัญชาเนี่ย
จะต้องหยอดกันแบบหยอดเล็ก คือจะ เป็นหลอดบีบแล้วก็ตึ๊กจึ๊ก
ดูดบีบขึ้นมาเหมือนยาเหมือนยาแก้ไอที่ว่าแบบว่าบีบ
แต่มันจะต้องใช้คำว่าหยดเพราะว่าหยดหยดหนึ่งหยดเล็กคำว่าหยด
หยดหยดหนึ่งเนี่ยมันมันเท่ากับใบกัญชาไม่รู้กี่ร้อยใบนะ
ที เอส ซี ไปซิเพราะว่านางจะไม่มีกำกับนาง
พอดีนางก็เลยหยอดไปหยอดไปปุ๊บนางหายใจไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบเหมือนอาการเอฟเฟคเหมือน
นางหยอดไปเยอะหรือเปล่า เราก็ไม่รู้ว่าหยอดไปเยอะหรือเปล่าแต่คือแบบว่าด้วยมันจะมีอาการมันก็แล้วแต่
บางคนก็บอกหยอดไปเยอะเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกแต่นางบอกนางหยอดไปแค่หยดเดียวก็แสดงว่านางนอนไม่หลับนางก็บอกเช้ามาก็แบบเหมือนจะอ้วกอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
นางก็เลยเข้าโรงพยาบาลอันนั้นเองเรื่องนั้นแต่ก็เข้าโรงพยาบาลอยู่คืนนึงนางก็ต้องออกมากำกับหนังต่อ คือ อ๋ออยู่ในช่วง
มันก็จะเหมือนแฮ้งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสมมุติจริง

ก็ฉันไปเอากลับคืนมาที่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย

นางก็เลยมาบอกหนูบอกว่าแค่ลงลง มันเป็นข่าว
ลงวันนี้เพื่ออยากจะเตือนเพราะว่าเห็นกระแสสังคมไง

การใช้น้ำมันกัญชากรุณาศึกษากันให้ดี
เพราะวันนี้รายการเราก็พูดกันมาตลอดว่า

มันดีแล้วเหรอมันมีทั้ง ซี ดี บี มันมีทั้ง ที เอส ซี มันมี
การเอาไปเหน็บก้น ฮะเหน็บก้นสำหรับแบบว่าโรคทางลำไส้ทั้งหลาย อุ้ยเหน็บทำไม
อย่างนี้แบบถ่ายยากอย่างนี้เหน็บได้ไหม

บางคนอาจจะต้องใส่แคปซูลและเหน็บก้น

เพราะฉะนั้นคุณจะมันจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญจริง
ณวันนี้ประเทศไทยหมอยังไม่ได้ศึกษากันหมดเลย

มรังสิตตอนนี้กำลังผลิตหมอกัญชาอยู่
วันหนึ่งคนไทยจะคอมพลีตก็ต่อเมื่อหมอกัญชาเกิดขึ้น

แต่เราก็ต้องดูว่าการใช้มันแตกต่างกันไป

เราจะต้องไปอยู่กับคนป่วยที่เป็นมะเร็งไปเรื่อยๆทุกวันนี้ฉันดูศึกษาอยู่ ฉันศึกษาอยู่แบบไป
ร้อยเคสมันจะต้องเริ่มตั้งแต่คุณจะต้องสมมุติวันนี้เอาคนที่เป็นโรคอะไรมาทำเคสก่อน
การรักษาพวกนี้มันเป็นยังไง อยากไปเยี่ยมคุณแม่
แล้ววันนี้นางตัดต่ออยู่ห้องตัด จบรายการแล้วเหรออะอีกหนึ่งข่าวค่ะเชิญ จบแล้ว

เขายังให้แม่ไม่ให้พูดว่าเป็นดีไม่ดีวันนี้

ซึ่งนางก็ถามว่านางวันนั้นก็รู้

นางเหมือนแบบว่าหัวใจเต้นเร็วอะไรอย่างนี้
เข้าโรงพยาบาลไป ต้องแล้วแต่แพทย์สั่งเนาะ
ตั้งแต่เธอศึกษามามีใครแพ้ไหม?
มันก็มีนะผมเห็นผมไปหา
คุณหมอผมเป็น ที่ว่าเข้าโรงพยาบาลนี่คือใช้เกิน
ใช้เยอะไปใช้เยอะเกินไป

อันนี้คือคำถามที่รายการเราถามมาโดยตลอด
ยังไม่มีมันไม่มีตรงไหนที่ไม่มีปุ๋ยเคมี
ตรงไหนที่ไม่ใส่ยาฆ่าแมลงตรงไหนที่ไม่ใส่ยาฆ่า มันมีอยู่
มันไม่มีมันการจะปลูกกัญชาจริงมันจะต้องถูกต้อง
มันจะต้องเป็นเรือนกระจกซึ่งต้นนึงนะ
ต้นถ้าสมมุติจะเอาแบบปลูกให้ใช้ให้ใช้เป็นยาได้นะ

ค่าปลูกใช่ไหมที่เราตอนนั้นเราคำนวณกันออกมา
แล้วจะต้องใช้กี่ต้นถึงจะได้มาหยดหนึ่งใช่ป่

อะรอรอก่อน ไปหนุ่ม นะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ